วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไทยแขก
นะคะต้องสู้กับชีวิตกันใหม่
เพราะอะไรเพราะเรายังมีแรงไปแล้วเอา

นะคะได้ชมกัน ธรรมชาติที่สวยงาม จากสระน้ำไทแขก นะคะ เพราะเราจะไม่หยุดแค่นี้
เราจะทำต่อเติมไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่ายังไม่มีสิ้นสุดนะคะ
นี้ ช่วงประรำพิธีที่มีท่านลาหูและองค์พระเจ้าตากสิน
เขย่าเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยจะเหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกขอให้ได้ได้ โชคลาภจากปู่ ได้ ได้ได้ ใช่ ครับ
สองหนสามหนนี่แหละจ้ะ ยังไม่ได้เลยได้นิดเดียว ได้โชคบ้างยังครับ ได้นิดเดียวอ๋อ
ทีของท่านราหู เป็นท่านราหูองค์พระเจ้าตากสินด้านหน้าเป็น
ก่อนกลับนะมาขอโชคหลวงปู่นะคะให้พรลงมาเป็นน้ำฝน
ฝนวันนี้ไผ่แขก มาสร้างบุญกัน